ดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาคุณผู้ชม
ของพระเอกเนื้อหอมทอยปฐมพงศ
เขาบอกเลยว่าทอยเนี่ยนะต้องมูพระพิคเนธเท่านั้น

หนุ่มทอยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ย
ไม่ได้อินเลยตอนแรกไม่เชื่อด้วยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ

พี่มดดำ
มารู้จักกับพี่มดดำคชาพาเท่านั้นแหละ
ประกอบกับมีคนทักว่าเกิดวันพฤหัสแบบทอยต้องบูชาพ่อพระพิคเนธเท่านั้น
จู่วันหนึ่งพี่มดดำยกพระพิคเนตให้หนึ่งองค์
มีความพิเศษตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม
นี้สั่งทำมาจากหยกอินโดโดยตรงหยกอินเดียโดยตรงคุณผู้ชมค่ะ
คือมันมีความพิเศษแบบสุดจริง
องค์ที่สวยงามแล้วก็ทำพิธีบูชามาแบบว่าอย่างขลังคุณผู้ชม

ได้พระพิคเนตหยกอินเดียมาแล้ว
กราบไหว้บูชาขอเรื่องงานได้มาหมดทุกอย่างเลย
เล่นละครเรื่องไหนก็ปังอยู่ดีคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นบทเด่นบทร้องทอยก็ดังหมด
จนตอนนี้ในห้องพระที่บ้านของทอย
มีพระพิคเนตหลายองค์ไว้บูชาค่ะ

ตอนนี้หนุ่มทอยเข้าสู่วงการมูเตลู

ชักนำกันให้ไปในทิศทางที่ดี

แล้วเหมือนพี่มดดำเขาก็ทักบอกว่าเกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องพระพิคเนต
เพราะว่าเขาเองก็นับถือพระพิคเนธเหมือนกัน
องค์แรกที่ให้เขาให้มาก็คือพี่มดดำเป็นคนให้

ก็ปังนะครับองค์พระพิคเนตเนี่ยเขาจะเรื่องความสำเร็จ
เรื่องการงานอะไรอย่างนี้จะไม่ได้แบบว่าขอเรื่องอื่น
บอกแล้วว่าไม่เสียชื่อพี่มดดำแน่นอน
คุณผู้ชมรอติดตามนะคชาพาพาไปมู
เช้าวันนี้พี่แจ๊คออกเดินทางแล้ว
พาพาไปมูทูเวียงจันทร์
เราจะมีภาพแล้วก็บรรยากาศความขลังต่าง
ทำพิธีเคล็ดลับดีในการเสริมดวง
มาฝากคุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอบันเทิงไทยรัฐเรานะคะ